ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็ได้เผยความคืบหน้าในคดีที่ในตู้ห่าว
ซึ่งถูกจับกลุ่มตามหมายสารในคดีสมคบกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งก็มีการย้ำค่ะว่าคดีนี้ถ้าหากหลักฐานไปเชื่อมโยงกับบุคคลใดโดยตรง

ข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการสนับสนุนกระทำความผิด
หรือการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งกระทบต่อกระบวนการยุติธรรม

สำหรับคดีธุรกิจจีนเทาเนี่ยค่ะจนถึงขณะนี้
ต้องบอกว่ามีตำรวจถูกดำเนินคดีไปแล้วสามนาย
เป็นระดับสารวัตรสองนายระดับรองผู้กำกับการหนึ่งนาย
และเตรียมดำเนินคดีกับรองผู้บังคับการอีกหนึ่งนายค่ะ พยานหลักฐานถึงใครก็ว่าต้องว่าไปตามนั้นนะครับตามพยานหลักฐานนะครับตอนนี้พยานหลักฐานถึงตู้ห่าวเราก็ดำเนินคดีนะครับขออนุมัติหมายจับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีพยานหลักฐานถึงใครอีกก็ต้องว่าไปตามนั้น
นะครับ แต่ภาพลักษณ์กรมตำรวจมันรู้สึกว่ามันจะเสียหาย เนื่องจากมันมีตำรวจไม่ว่าจะเป็นตมอีกสี่ห้านาย ไม่ว่าจะเป็นที่หลาย ๆ หน่วย คืออยู่ที่มุมมองนะ มุมมองตอนนี้เราตั้งใจจะทำให้ตรงไปตรงมา
ครับใครผิดเราก็ว่าไปตามผิดนะครับ
ถือว่าถ้ามองในแง่ดีก็คือว่าเรากำลังกวาดบ้าน
ที่ด้านบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรในฐานะหัวหน้าชุดสืบสวนเนี่ยบอกว่า
จากนี้ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการอายัดทรัพย์สินค่ะก็จะร่วมกับปปส.
แล้วจะเรียกบุคคลที่ใกล้ชิดเกี่ยวข้องกับตู้ห่าวเข้ามาตรวจสอบที่มาที่ไปของทรัพย์สิน
และเช่นเส้นทางการเงินที่แน่ก็จะมีภรรยาชาวไทยนะคะ
ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นข้าราชการตำรวจสัญญบัตรก็ต้องเข้าให้ปากคำ
รวมถึงบุคคลด้านการเมืองด้านต่างด้วยค่ะ
เราก็ต้องต้องตรวจสอบทั้งหมดนะครับ
ว่าวันนี้ทรัพย์สินเนี่ย ทำไมมีขณะนี้ได้มันยังไง

ก่อนจะเรียกเราต้องดูสอบสวนรวบรวมพยานฐานทั้งหมดก่อนนะ
คืออย่างนี้ ไม่ว่าจะเป็น อดีตรัฐมนตรีอะไรต่าง
ถ้าพยานฐานถึงนะครับนะก็ต้องว่าไปตามกระบวนการกฎหมายนะครับ

ถ้าพยานฐานถึงนะครับมีความเชื่อมโยง
เราก็สามารถขอมาต่อสารออกหมายจับได้
ส่วนท่าทีของสองบุคคลสำคัญ
ฝั่งรัฐบาลในกรณีการจับกลุ่มตู้ห่าวและกลุ่มทุนจีน
วันนี้ก็ถูกจับตาดูนะคะทั้งนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวทั้งสองคนค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
กำลังกลับจากร่วมประชุมกตรนะคะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
จังหวะนั้นนักข่าวก็ไปสอบถามเรื่องนี้ค่ะ
กลุ่มทุนเทาจีนที่ถูกพาดพิงถึงพักพลังประชารัฐ
ซึ่งเป็นแก่นำรัฐบาลรวมถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไปปรากฏชื่อด้วย
พลเอกประยุทธ์เนี่ยว่ายังไงก็นักข่าวถามก็ไม่ได้ตอบคำถามนะคะ
แต่ว่ามีการยกมือชี้นิ้วไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทน
บอกก็นั่นก็หมายความว่าคือให้พบตรเป็นผู้ชี้แจงแทน
หลังจากนั้นก็คือก็เดินทางกลับนะคะ
เอาไปดูอีกท่านหนึ่งค่ะนี่นี่นะคะจังหวะนี้
ส่วนท่าทีของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐอันนี้ก็เพิ่งกลับ
จากร่วมประชุมรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมอาเซียน
อย่างไม่เป็นทางการนะคะเนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปดักถามเลยค่ะ
ยังไม่มีการแสดงความเห็นกับเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็สื่อมวลชนก็เลยถามอีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องกระแสข่าวทิศทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์นะคะ
ซึ่งทางพลเอกประวิทย์ก็บอกว่าอยู่เมืองนอกจะไปรู้อะไรได้ยังไง
ถามเรื่องตอบยากกว่าเรื่องแรกอีก
ก็ยังไม่ได้คำตอบอะไรทั้งสองเรื่องนะคะ
จากทั้งสองท่านด้วยนะคะ